ปกติพึ่งกับนกเนี่ยมันจะชอบไปทำรัง
แต่ว่าที่จะให้ดูเนี่ยมันจะไปทำรังที่แปลก
และเวลามันไปทำรังในที่แปลกเขาก็เชื่อว่ามันจะมาให้โชค
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพึ่งและนก
ที่ทำรังแปลกที่หลายคนเนี่ยเชื่อว่ามาให้โชค
เริ่มกันที่พึ่งที่เข้ามาสร้างรังที่ราวตากผ้าภายในห้องของคอนโดแห่งหนึ่ง
เจ้าของห้องเชื่อว่ามาให้โชคแน่นอน
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ นี่แหละครับที่เขาว่ายิงปืนนัดเดียว
ได้นกสองตัวได้ทั้งโชคได้ทั้งลาบซึ่งลาบที่ว่าก็คือลาบปาก
คือมีพึ่งเข้ามาสร้างรังบนราวตากผ้าของเธอ
ที่นอกระเบียงห้องคอนโด
ยี่สิบหก ซึ่งรังของมันเนี่ยใหญ่มาก
และน่าจะเป็นพึ่งหลวงโบราณเชื่อว่าการที่มีพึ่งมาสร้างรัง
จะได้โชคลาภก้อนโตและตีเป็นเลขเด็ดได้ดังนี้
ห้า แปด เก้า แม่ย้ำว่าอันนี้เนี่ยไปเสิร์ชข้อมูลมาจากเน็ตนะ
โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยแต่ว่าที่พีคที่สุดก็คือ
เรื่องนี้เป็นเหตุบังเอิญเมื่อผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านหนึ่งพบนกมาทำรังบนรถมอเตอร์ไซค์ของตนเองเชื่อว่างานนี้เนี่ยมาให้โชคเหมือนกัน
เขามาอีกแล้วค่ะทุกคน เขามาไข่ไว้อีกแล้วจ้ะ
ทะเบียนรถคันเดิมเลยจ้ะสี่หกหนึ่งจะมาอีกหรือเปล่า
ไข่นกใบนี้เดี๋ยวเป้าจะเอาไปไว้บนต้นไม้นะจ๊ะรอแม่เขามาฟักนะจ๊ะทุกคน
ไข่นกอะไรไม่รู้แต่ไข่หนึ่งใบเท่ากับศูนย์ตีไปเลยครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะเหมือนที่คนอื่นเขาตีกันเท่านั้นนั่นแหละครับ
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยผู้ใช้งานติ๊กต๊อกชื่อเป้าเป้าคนชัยภูมิ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา

พร้อมกับฟักไข่ไว้ให้ดูต่างหน้าหนึ่งฟอง

เลขทะเบียนสี่หกหนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ด้านเจ้าของรถชื่อคุณเป้า
เล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีนกมาทำรัง
พร้อมกับไข่ไว้แบบนี้ในช่วงวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งทางเราก็เคยนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วด้วย
ส่วนคุณเป้าเองก็เชื่อว่านกเนี่ยน่าจะมาให้โชคอีกครั้ง
เพราะงวดก่อนหน้านี้ที่นกมาทำรัง
เขาก็ถูกรางวัลนะจ๊ะ
และเขาก็นำไข่นกไปไว้บนต้นไม้ตามธรรมชาติต่อไป
ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะครับ
ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองถึงสองครั้ง

คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ